ข้าวเกรียบเนี่ยชื่อมันแปลกๆนะเท่าที่ผมลองอ่านดูมันน่าจะอ่านแบบนี้ว่าข้าวเกรียบบัวโบรย บัวโบรย เออมี
ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมถึงเรียกแบบนี้ว่าแต่ว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปดูกันหน่อยฮะ
แต่ถ้าผมอ่านออกเสียงผิดพลาดผมขออภัยนะเพราะว่าเขาขายอยู่ทางใต้
ที่จังหวัดสตูนอยู่แถวตำบลตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูน

ใช่หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งอันนี้จะพอเข้าใจได้
อีกชื่อเขาเรียกว่าถั่วขาว

เอาหลายคนถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่อาจจะ ไม่รู้
แต่ถ้าเรียกว่าถั่วขาวพอนึกออกฮะ
เขานำเจ้าสิ่งนี้มาแปรรูปเป็นขนมคลุกมะพร้าว
ล่าสุดของล่าสุดพัฒนาต่อยอดเป็นข้าวเกลียบ

และเป็นการนำของที่เป็นเอกลักษณ์ในท้องถิ่นมาเผยแพร่สู่นักท่องเที่ยว
เนี่ยฮะประธานกลุ่มแปรรูปข้าวเกลียบโบ๊ะโบ๊ยนะครับ
บอกว่าการนำเจ้าถั่วขาวหรือว่าบัวโบรย
ไม่เคยได้ยินแต่เขาเรียกอย่างนั้นจริง
เขาบอกว่ามันเป็นเกาะนะ นี่นี่เห็นไหม จ้ะ
ทำไมถึงเรียกว่าถั่วขาวลักษณะมันเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่าการซื้อขนมจากแผ่นดินใหญ่มันยาก

ชาวบ้านเขาเลยเก็บเก็บฝักบัวขาวเนี่ย
ที่มันจะออกฝักในช่วงมกราคมก็คือต้นปี

วิธีการทำฮะเริ่มจากการขูดผิว
ผิวของมันขูดผิวของมันซะก่อน
แล้วต้มน้ำต้องสามน้ำเลยนะ
น้ำหนึ่งก็สองชั่วโมงได้ใช้เวลาอยู่นะ
แล้วสามน้ำอะน้ำละสองชั่วโมงคุณนับเอาเองแล้วกันว่ากี่ชั่วโมง

แล้วเขาบอกว่าน้ำสุดท้ายนี่น้ำทีเด็ด
ต้องต้มด้วยน้ำด่าง

น้ำสุดท้ายมันก็ต้องทีเด็ดอยู่แล้วมันเป็นเคล็ดลับของเขา
และเมื่อต้มเสร็จแล้วเขาจะมีสีน้ำตาลเข้มแบบนี้
สามารถนำไปคลุกกับมะพร้าวและน้ำตาลเป็นขนมที่แสนอร่อย
บัวโบรยหรือถั่วขาวเนี่ยจะมีรสชาติคล้ายกับมัน

แต่เนื้อสัมผัสมันจะเบากว่าเขาว่างั้นมันซอฟต์ละมุนกว่า
มันจะไม่แน่นเท่า เอออะ
อีกหนึ่งอย่างนะฮะการทำข้าวเกลียบ
เขาจะนำถั่วขาวที่ต้มแล้วเนี่ยผสมกับแป้งมันหรือว่า
เกลือแล้วก็น้ำตาลนวด
วดให้เข้ากันมันกลายเป็นแป้งแบบนี้ใช่ไหม
เอามาปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็นำไปนึ่งก่อน

อยู่ในตู้เย็นตรงนั้นอีกสองคืนเลยนะ
เมื่อมันเซ็ตตัวก็มาหั่นเป็นแว่น ใช่แล้วล่ะครับ อ๋อทอดมาเป็นอย่างนี้เลย
ก่อนจะมาเป็นอย่างนี้ต้องไปตากแดดก่อนด้วยนะน้องใบตองนะ
แล้วพอทอดเสร็จปั๊บเขาก็นำมา บรรจุโอเคผมคิดว
บรรจุใส่ถุงเป็นสองขนาดคือขนาดแปดสิบห้ากรัมขายถุงละยี่สิบ
ขนาด๑๘๐กรัมเนี่ยขายถุงละห้าสิบบาท
สองถุงร้อย แน่ ทำไมต้องรู้สึกเก่งขนาดนี้ถุงละห้าสิบสองถุงร้อย อะแต่ โอเคก็ถุงละห้าสิบบาท จ้ะ

เขาบอกรสชาติข้าวเกลียบเนี่ยมันจะออกหวานมันด้วยนะ

ตกลงถุงเท่าไหร่นะ ถุงละ
ถุงละ๒๕ก็มีและถุงละ๕๐ก็มีแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดครับ